ก็เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้
รัฐบาลเชิญชวนนะครับให้ประชาชนทุกท่านได้ร่วมชมนิทรรศการสุดยอดศิลปะไทยในรัชกาลที่ เก้า
ก็ถือว่าจะเป็นการสัมผัสสุดยอดงานศิลป์อัคระศิลปิน
และสุดยอดงานศิลปะ สาม สาขานะครับ
โดยเพลงที่ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังอยู่นี้นะครับ
ก็เป็นหนึ่งในสุดยอดเพลงไทยในแผ่นดินรัชกาลที่เก้า
ที่อาต้อยเศรษฐาเป็นผู้ร้องเมื่อวานนี้เป็นตัวอย่างนะครับ

โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้คัดเลือกจากเพลงไทย
ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในรัชสมัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษทรงครองราชตลอด เจ็ดสิบ ปี
มาจัดแสดงในนิทัศกาลสุดยอดศิลปะไทยในรัชกาลที่เก้า
ก็นำมาขับกล่อมกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพลงนะครับ
ซึ่งงานครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง
ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ณศูนย์การค้าสยามภารกร
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
จากบทเพลงอันทรงคุณค่าแล้ว
ก็ในการจัดงานครั้งนี้ยังมีศิลปะไทยอีกสองแขนง
สุดยอดภาพยนตร์ไทยในสมัยราชการที่เก้า
ที่ได้มีการคัดเลือกมาฉายให้ประชาชนได้ชม
โดยไม่เสียค่าเข้าชมจำนวน สิบ เรื่องตลอด สิบ วันของการจัดงานนะครับ
ขณะเดียวกันยังมีสุดยอดละครโทรทัศน์ในรัชสมัยรัชกาลที่เก้า
ที่เคยเผยแพร่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
จำนวน เก้าสิบเก้า เรื่องให้ได้ชมกัน
โดยแต่ละเรื่องถือว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ไทย
ถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนไทย
มีหลายเรื่องนะครับที่ได้รับความนิยมในขณะนั้น
และได้รับรางวัลมากมายนะครับ
ความรักความเทิดทูลศรัทธาท่านมันมีอยู่เต็ม
บอกเลยว่าทั้งโลกเนี่ยไม่มีเลยนะคะ
ที่จะมีผู้มีความสามารถเพียบพร้อมอย่างท่านเนี่ย
แต่ตัวเองเนี่ยจะคำนึงอย่างเดียว
ที่ท่านห่วงคือเรื่องของภาษาไทย
ภาษาไทยซึ่งท่านเนี่ยท่าน พระราชสมภพต่างประเทศด้วยซ้ำนะคะ
แต่ท่านเน้นภาษาไทยมากค่ะ

จะมีการบันทึกข้อมูลของสุดยอดเพลงไทยในแผ่นดินรัชกาลที่เก้า
ทั้งสามสาขานี้ลงในจดหมายเหตุ
เพื่อเก็บเป็นประวัติศาสตร์ชาติต่อไปนะครับ
พร้อมกับจะเปิดตัวสุดยอดศิลปะไทยในรัชกาลที่ เก้า อีก สิบ สาขา

ขณะเดียวกันรัฐบาลเตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
และกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะเชิญชวนคนไทยนะคะ
ตักบาทถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่ เก้า
อย่างพร้อมเพลียงกันทั้งประเทศไทยเลยนะคะ
ซึ่งกรุงเทพมหานครจะมีการตักบาทเวลาหกโมงเช้า

เวลาเก้านาฬิกาจะวางพวงมาลา
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ที่บริเวณท้องสนามหลวง

ในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มค่ะ
ส่วนต่างจังหวัดนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรม
ตามสถานที่ของแต่ละจังหวัดที่กำหนดตามความเหมาะสม

สวมใส่เสื้อสีเหลืองรวมถึงร่วมสวดมนต์ได้

ได้นะครับก็ไปร่วมรับชมกันนะครับ
สำหรับนิทัศกาลศิลปะไทยในรัชกาลที่เก้านะครับ
แล้วก็บทเพลงจะมีการถูกนำมาขับร้อง

ไม่ว่าจะเป็นอาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะครับ

ศิลปินน้องชื่อดังอย่างสดใสรุ่งโพทอง

แล้วก็คุณเท่อุเทนพรมมินคุณดาวใจภัยจิต

ส่วนภาพยนตร์ ที่ถูกจัดฉายขึ้น ค่ะ
ในช่วงสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่จะนำมาจัดฉายในช่วง สิบ วันนะครับ
ก็จะมีหลายเรื่องอย่างเรื่องนางนาคนะครับ
เรื่องฟ้าทลายโจรสุริโยไทย
แฟนฉันก็จะจัดฉายเหมือนกัน
องค์บาก หนังดังในต่างประเทศนะครับครับ
แล้วก็โหมโรงรักแห่งสยามรถไฟฟ้ามหานเธอ
แล้วก็คิดถึงวิทยารวมถึงพี่มากพระขนง

ครับผม เก้าสิบเก้า เรื่องเลยนะ ใช่ครับ